คุณผู้ชมฮะมาต่อด้วยเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ

เรื่องของแอมสายนายอย่าเพิ่งเบื่อกัน

วันนี้อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่ม
และที่สำคัญเมื่อวานบิ๊กโจ๊ก
ไปพูดคุยกับแอมเองถึงทันทะสถานหญิงกลาง
แอมยอมรับเรื่องของสายนาย
แต่บอกไม่ได้เป็นการวางยาก้อย
แต่เกี่ยวพันกับการที่ก้อยขอซื้อสายนาย
เพื่อเอาไปผสมเป็นสารเสพติด
แด้ก็เอาไปผสมเป็นสารเสพติดเหมือนกัน
คุณผู้ชมโยนเรื่องไซยานายยาพิษกลายเป็นเรื่องยาเสพติด
ซะงั้นบิ๊กโจ๊กบอกพูดอะไรก็ได้พูดมาเถอะ
ยิ่งพูดเยอะพูดมากยิ่งดี
เก็บเป็นข้อมูลเอาไว้ในการสอบสวนนะครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โจ๊กเมื่อวานเข้าสอบปากคำ
แอมสารารัฐผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
คดีและพยายามฆ่าผู้อื่นอีกหนึ่งคดี
รวม สิบห้า คดีภายในทันทสถานหญิงกลาง

เพราะเมื่อวานนี้จริงชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
เข้าไปสอบสวนแอมเป็นครั้งที่สาม
แต่แอมร้องขอขอเจอบิ๊กโจ๊กครับ
บิ๊กโจ๊กบอกไม่เป็นไรร้องขอเจอผม
ผมเข้าไปได้ผมเข้าไปพูดคุยยิ่งดีเลยนะครับ

เชิญตัวพันธ์ตำรวจโทวิทูลรังศิวุฒาพร

ไปร่วมสอบสวนแอมด้วยที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับ
โจ๊กใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการอยู่ภายใน
มืดแล้วนะฮะตอนออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ

บอกว่าแอมได้ยื่นหนังสือผ่านกรมราชธรรม
ว่าต้องการพบผมเพื่อสารภาพเพิ่มเติมในหลายประเด็น
แต่จากการสอบปากคำทั้งหมดชั่วโมงกว่า

ไม่รับสาภาพว่าเป็นคนฆ่าทั้งสิบสี่ศพ
แต่รับสาภาพอย่างอื่นรับสาภาพแบบนี้ครับ
บอกว่าได้นำสายนายให้กับก้อย
ก้อยคือคนตายคนสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
เพื่อให้นำไปทดลองผสมใช้กับยาเสพติด

โดยอ้างว่าให้ใช้ในปริมาณเล็กน้อย

ที่เคยเป็นอดีตสามีของเธอที่ตายไปแล้วนะฮะ
ก็นำสายนายไปใช้เป็นสารเสพติดเหมือนกัน
และอ้างว่าสายนายดังกล่าวนำมาจากนายแด้ด้วย

นี่เป็นคำให้การของแอมให้การกับบิ๊กโจ๊กนะครับ
ทางนี้เขาบอกว่าเพื่อเป็นการยอมรับ
ว่าเป็นการทดลองใช้ให้เป็นยาเสพติดเท่านั้น
แต่ไม่ได้รับสาภาพนะฮะว่าให้กินหรือให้ดื่ม
ซึ่งบิ๊กโจ๊กยังไม่เชื่อคำให้การของแอมทั้งหมด
แต่จากการรับสาภาพจุดนี้ว่านำสายนายไปมอบให้
ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างมากแล้วนะ
โดยจะนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลในสำนวนว่าตรงกันหรือไม่
และได้บอกให้ไปตั้งสติและเรียบเรียงข้อมูลก่อนนะครับ
วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กจะเข้าไปสอบปากคำแอมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องของทนายความที่แอมให้การว่าได้ทิ้งไปแล้วนะ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกก็ไม่กระทบต่อรูปคดีหรอก
พนักงานสอบสวนมีหน้าที่สอบและแอมมีหน้าที่ให้การ
ซึ่งคำให้การของแอมมันไม่สอดคล้องกับคำให้การของผู้รอดชีวิต

โดยเฉพาะประเด็นที่ผ่าพิสูจนศพทั้งสิบสี่ศพออกมา
และพบสายนายทุกศพนะฮะ
ซึ่งการให้การก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาว่าจะให้การอย่างไร
แต่ยิ่งพูดมากยิ่งดีเป็นข้อมูลให้กับตำรวจนะฮะ
ขณะที่ทางฝั่งของอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจนะ
ก็คือรองอ๊อฟเข้าร่วมสอบปากคำแอมด้วยแล้วเจอแอมด้วยนะ
พนักงานสอบสวนได้ปล่อยให้ทั้งคู่พูดคุยกันเอง
ซึ่งอดีตสามียังไม่ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม

และผู้ที่ให้คำปรึกษาทั้งหมด
แนะนำอุบายต่างทั้งหมดให้กับแอมเนี่ย
บอกว่านี่ตำรวจทำงานเต็มที่
แล้วเตรียมพร้อมในการที่จะออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
จากคำให้การของเขาอันไหนเป็นประโยชน์เราไปทำอันไหนไม่เป็นประโยชน์เราตัดออก
เพราะว่าเรามีพยานฐานพื้นฐานอยู่แล้วนะครับนะอันไหนไม่จริงก็คือไม่จริงนะครับ
บางอย่างที่เขาให้การมาก็ไม่ได้เป็นความจริงนะเราทราบอยู่แล้วเพราะเรามีข้อมูล
คือวันนี้พยานบุคคลเราสอบไว้หมดแล้วแต่เข้าใจไหมครับ ไม่มีใครรู้ในนี้สำนวนนะ
เท่ากับผมเท่ากับคณะพนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอะไรเนี่ย
บางอย่างก็ขัดแย้งบางอย่างก็ไม่ขัดแย้งเราต้องเอ่อเราต้องเอาความจริงมาตั้งและไล่เข้าไป
อย่างที่บอกฮะบิ๊กโจ๊กบอกยิ่งพูดมายิ่งดีนะครับขณะที่วันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนใกล้ชิด
เนื่องจากคำให้การของแอมชี้ไปถึงบุคคลใกล้ชิดที่ให้คำแนะนำด้านต่างๆ
รอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะอย่าเพิ่งทิ้งคดีแอมสายนายนะครับ